ฟังคุณอนุทินล่าสุดหน่อยไหม คุณอนุทินชาญวิรากู ค่ะ
นะครับหัวหน้าพักภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ที่จังหวัดบุรีรำ
นี่นะฮะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ
แต่ก็ยังมีรอยยิ้ม โดยบอกว่ายินดีกับพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลด้วย
ส่วนพักภูมิใจไทยถือว่าคะแนนดีขึ้น
เลือกตั้งปีนี้ถือว่าขยับจากอันดับห้ามาเป็นอันดับสาม
หมายถึงจำนวนสสเป็นไปตามที่คาดการไว้
ซึ่งไม่ว่าจะได้เสียงเท่าไหร่ก็พร้อมรับใช้ประชาชน
แต่เสียดาย ที่ในกรุงเทพเนี่ยภูมิใจไทยไม่ได้
คุณอนุทินบอกว่าการที่พักภูมิใจไทยจะจับมือกับพักก้าวไกลได้หรือไม่
เดี๋ยวต้องดูจำนวนสอสอของแต่ละพักก่อน
ตอนนี้ยังไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้เพราะตัวเลขยังไม่นิ่ง
รอให้นิ่งก่อน เดี๋ยวกลับไปถึงกรุงเทพเนี่ย
เดี๋ยวก็คงจะมีตัวเลขที่ชัดเจนมากขึ้น
อันนี้ให้สัมภาษณ์ตอนที่กำลังจะขึ้นเครื่องบินนะฮะ

แต่คุณอนุทินบอกว่าวันนี้คงไม่ได้เข้าพักคงเข้าพักไม่ทัน
หัวหน้าพักภูมิใจไทยยังบอกว่าณขณะนี้ยังไม่มีพักไหนโทรมาหานะครับ
เพราะผลการเลือกตั้งที่ออกมายังเป็นการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการและยังไม่เสร็จ
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งฟันธงแต่ในส่วนภูมิใจไทย ถือว่าดีใจที่ได้สสมากขึ้นกว่าเดิม
แสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทย แล้วก็ทุกๆพรรคที่ ได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนจะเข้ามาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเข้ามารับ
พี่น้องประชาชนได้ ได้ ทุกพรรค นี้พร้อมที่จะร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลไหมคะ ผมว่าไอ้ตรงนี้ต้องดูแหละ เพราะว่าขั้วเดิมมันก็คง คง อะไรอะ ต้องดูไอ้ ไอ้จำนวนสสแต่ละคน ของแต่ละพรรคที่เข้ามา
เคยบอกแล้วครับว่าพอใจในการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนทุกคะแนนเสียง
แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนที่ให้ความมั่นใจให้ความไว้วางใจ

เรา ตอนนี้ก็ นับนับดูเราก็มีมีมากกว่าเดิม
ตอนตอน ปีหกสองเรามีสสเขตอยู่สามสิบเก้า คน
ตอนนี้ก็นับคร่าวก็มีมีมากกว่าเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าก็ยังยังไม่นิ่งเท่าไหร่

นะครับยังเกิดในกรุงเทพไม่ได้ก็โอเคเป็นที่น่าเสียดาย
แต่เราก็ยังคงจะต้องทำงานรับใช้

นี่คุณอนุทินนะฮะหัวหน้าพักภูมิใจไทยนะครับ
นี่ล่าสุดเพิ่งโพสต์ขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ด้วยนะฮะ ค่ะ

ใช่ครับคุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย

น้ำเสียงฟังดูเหมือนว่าจะหวั่นไหวกับ
หมายถึงว่าการจัดตั้งรัฐบาล กับรัฐบาลชุดเก่า
เดี๋ยวฟังตะเกียยัง สะดุด สะดุดเลยรู้เลยว่าแบบจังหวะเหมือนว่าตัวเลขจะไม่ได้นะ ฟัง สะดุดนิดนึง
ทิศทางอนาคตของภูมิใจไทยจะเดินไปยังไง
คือในแง่ตัวเลขสสเนี่ยผมว่าเขาไม่ได้บวกลบจากเดิมเยอะ เพราะเดิมเนี่ยมีอยู่ หกสิบหก ที่นั่ง ครับ
ถ้าตัวเลขล่าสุดตอนนี้คือ หกสิบเก้า เนี่ยก็ถือว่าพอไปได้นะครับ อย่างน้อยก็เท่าเท่าเดิม
แต่ว่าอย่างที่คุณสมบัติบอกเนี่ยแหละครับว่า อนาคตของภูมิใจไทยจะเป็นยังไง

นี่คือสิ่งที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของภูมิใจไทยเหมือนกัน
ว่าจะเดินไปไงถ้าในเมื่อขั้วรัฐบาลเดิมอาจจะไปได้ยากนะส่วนกับทางเพื่อไทยเนี่ยผมว่าคุยกันไม่ยากหรอกนะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะคุยกับเพื่อไทยได้ง่ายกว่าคุยกับก้าวไกลด้วยนะเพราะอย่างน้อยสุดการคุยกับ
พื่อไทยนั้นเนี่ยจริงอยู่กระทรวงบางอย่างมันทับซ้อนกัน แต่เคลียร์กันได้นะแต่สิ่งที่จะคุยกับก้าวไกลไม่ได้คือว่าวิธีการจัดตั้งรัฐบาลมันคนละแบบ
ต้องการจะใช้วิธีคิดใหม่ในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
อันนี้คือสิ่งที่อาจจะไม่สอดรับกับวิถีทางทางการเมืองแบบของภูมิใจไทย อืม อ้าว อืม